คุณผู้ชมครับกลางสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่
ต้องกลับมาจับตาเรื่องของการแปรปรวนของสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าแน่นอนอย่างที่กรมบุตุได้ประกาศไว้ว่าจะมีพายุหนึ่งลูก
ที่จะเคลื่อนที่เข้ามาใกล้เมืองไทยของเราและแน่นอน
หลายพื้นที่ก็จะได้รับผลกระทบนะครับ
สิ่งที่ตามมาหลายคนอยากเจอก็คืออากาศเย็น
แต่ว่าบางจุดบางพื้นที่โดยเฉพาะอีสานเป็นพื้นที่ที่พอเจอฝนตกแล้ว
อาจจะทำให้สิ่งต่างตามมาก็คือเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำท่วมขังนะครับ
นี่คือพายุที่พูดถึงขณะนี้เองเนี่ยนะครับกำลังดูดเอาฝนไปรวบรวมบริเวณศูนย์กลางพายุ
แล้วก็หลังจากนี้จะค่อยเคลื่อนตัวขึ้นที่บริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศเวียดนามนะครับ
เข้าต่อที่กัมพูชาแล้วก็เข้ามายังเมืองไทยของเรานะครับ
ทางฝั่งตะวันออกก็คือเข้าอีสานแล้วก็ไปภาคตะวันออก
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อภาคกลางและภาคเหนือต่อไป
ในขณะที่อากาศเย็นครับจากบริเวณทางตอนบนขณะนี้ก็มีกำลังแรงนะครับ
สังเกตว่าพายุก่อนหน้านี้ที่มีการก่อตัวขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้จะเคลื่อนตัวไปญี่ปุ่นนะครับ
แต่ด้วยความแรงของอากาศเย็นที่มาในรอบนี้ดันให้พายุเลื่อนต่ำลงมา
ซึ่งแน่นอนครับการที่มีพายุตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงที่ดึงเอาลักษณะอากาศเย็นที่มีการแผ่ลงมานี้มาแรง
แล้วก็ทำให้เกิดความแปรปวนของสภาพอากาศได้มากขึ้นนะครับ
ดังนั้นช่วงที่มีการเคลื่อนตัวของพายุลูกนี้ก็จะทำให้เกิดเรื่องของฝนตกหนักฝนฟ้าขนอง
และที่สำคัญนะครับอาจจะทำให้เกิดลักษณะของลมกระโชคแรงในพื้นที่
ใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งวางแผนกันดีนะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือนะครับยังมีกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงระดับห้ากิโลเมตรจากพื้นดินนะครับ
แบบนี้ก็ทำให้พื้นที่ภาคเหนือบางจุดก็ยังคงมีความแปรปวนสภาพอากาศอยู่นะครับ
อากาศร้อนจัดหลังจากนั้นมีฝนฟ้าขนองและตามด้วยอากาศเย็นสลับไปสลับมาแบบนี้
สิ่งที่เราจะคำนวณกันก็คือเรื่องของฝนที่จะมีโอกาสตกนะครับ
นี่คือการคำนวณภาพรวมปริมาณฝนที่จะเทลงมาตั้งแต่ตอนนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็จะพบว่าพรุ่งนี้อีสานครับก็จะเป็นจุดที่จะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้แล้วนะครับ
ลักษณะของพายุมีการดูดเอาฝนเข้าศูนย์กลางดังนั้นจุดที่อยู่รอบรัศมีของพายุลูกนี้อาจจะยังไม่ได้รับผลกระทบในระยะแรกนะครับ
จะเป็นจุดที่ใกล้ศูนย์กลางก่อนหลังจากนั้นก็จะได้รับผลกระทบต่อไป
นี่คือสิ่งที่ต้องจับตากันต่อจนถึงสุดสัปดาห์นี้และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ